ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ากันด้วยเรื่องเดือนนี้มันเป็นเดือนของอะไรเดือนกุมภาพันธ์

ทำเป็นหน้ายิ้มไม่มีแฟนยิ้มทำไมแจ๊กกะลีน
ดูซิว่าความรักแบบไม่มีกั๊กเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันหน่อยค่ะ
คู่แรกเลยดีกว่านี่แพรวากับหน่องธนา
คู่เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยไม่มีกั๊กเลยคุณผู้ชม

เขาเต็มใจอยู่แต่อาจจะไม่ค่อยตรงจังหวะเท่าไหร่นะคะ
แต่อยากให้โฟกัสนะสเต็ปความเกลียนของหนุ่มหน่องละกัน

ดิฉันว่ามันไม่ตรงคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยซิมันเป็นยังไง

แต่ที่มากู้หน้าดือคือสาวแพรวาจ้ะเออเต้นแบบตรงสเปะเออ

ตรงสเต็ป เออจ้ะ โอ้น่ารัก
ฉันส่งเข้าประกวดอีกคู่ที่ตรงสเต็ปหน่อยแล้วกันนะ

ดูโอกันมาน้องฟางเนี่ยรู้อยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อน
ส่วนพี่ว่าเนี่ยออกแนวสายติ๊ดใช่ไหมคะมาเจอแบบนี้ก็น่ารัก

เพราะว่าด้อมอิทธิฤทธิ์ต้องใช้อย่างนี้นะคะ
คุณก๊อตนี่ไงรวมตัวกันใช้ชื่อนี้

ความเป็นแฟนคลับกระจายสุดเรียกว่า
หวานแดงดำน่ารักมากเลย

ไปทรมานคนโสดกันต่อดีกว่า
คู่สุดท้ายบอกเลยคนนี้มาสายเต้นจริง

สเต็ปบ่อยไม่ใช่ไงกักตัวอยู่บ้านนาน

ความรักในช่วงแบบโควิดแบบนี้นะ
ก็ไม่หยุดเหมือนกันก็เล่นติ๊กต๊อกไปแล้วกันนะจ๊ะ

หาอะไรทำเนาะก็ไม่เครียดดีเนาะบางทีแบบได้
แบบเปิดใจได้แบบว่าคลายล็อกกันไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
มีคนติดตามเพิ่มได้สตางค์ไหมจากในติ๊กต๊อกได้ไหม